ประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่สังคมเนี่ย
ให้ความสนใจเรื่องของหมอกระต่าย
ที่ถูกดูคติของตำรวจชนจนเสียชีวิต
ในคดีนี้มีหลายคำถามที่สังคมอยากให้ตำรวจออกมาตอบคำถามให้ได้

โศกตรแจงเหตุหมอกระต่ายเป็นศพนิรนามสองชั่วโมง

อันนี้โคศกตรให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีของเราแบบเฉพาะกิจเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็สัมภาษณ์แต่ช่วงประมาณสิบโมงที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังทีละข้อที่โฆษกตำรวจบอกนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามนะ
ว่าเมื่อไหร่ทางม้าลายในเมืองไทยมันจะกลายเป็นจุดที่ปลอดภัยจริงสักที
นี่ค่ะความสูญเสียที่เกิดขึ้น
บุคลากรทางการแพทย์ต้องสูญเสียจากสู่แพทย์ฝีมือดีอนาคตไกล
อย่างคุณหมอกระต่ายแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจริยากุล
ต้องสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นกับทางม้าลาย
แล้วที่สำคัญนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมวันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคมเนี่ย
เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณหมอกระต่าย
คุณหมอเสียชีวิตก่อนวันเกิดสามวันเองนะ
ใช่ค่ะคุณพ่อยังบอกอยู่เลยว่า
ปกติแล้วเนี่ยวันเกิดก็จะมีการเป่าเค้กกัน
แต่กลายเป็นว่าวันเกิดปีนี้ต้องมาจุดทูปแทนนะคะ
ก็ได้แต่จุดทูปบอกลูกขอให้ไปสู่สุขติ
ขอให้ไปมีความสุขอย่าได้ห่วงใดเลย
เดี๋ยวพ่อจะดูแลแม่แล้วก็ดูแลน้องของหมอกระต่ายเอง
ใช่ค่ะนี่เป็นประโยคที่คุณพ่อ
ซึ่งก็เป็นจากสู่แพทย์เหมือนกันนะคะ
นายแพทย์อนิรุธมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
แล้วก็บอกว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
คืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสามโมง
ของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด มกราคม
คุณพ่อบอกด้วยว่าตำรวจที่ขับบิ๊กไบท์เนี่ย
ตำรวจคนนั้นก็คือสิบตำรวจตรีนรวิทย์
ได้มาขอโทษมารดน้ำศพที่โรงพยาบาล
แล้วพ่อก็ยังบอกอยู่ว่าจริงพ่อไม่ได้เครียดแค้น

ว่าทำไมต้องมาเกิดกับลูกตัวเองด้วย
แล้วพ่อบอกว่าหลังจากนี้ยังไม่รู้เลยว่า

คุณผู้ชมฟังช่วงให้สัมภาษณ์
บีบหัวใจเหลือเกินค่ะ ครับ
ก็บอกว่า ไม่ได้เครียดแค้นนะแต่เสียใจมาก
ไม่รู้เราจะอยู่กันยังไง

โกรธมันก็คงต้องมีนะว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้

จดจำวันเกิดแล้วก็มี
มีแฮปปี้กันทุกคนทุกปีนะ

ถ้าด้วยความเคารพคือปีนี้ก็เป็นปีที่ไม่มีน้อง
คุณผู้ชมฮะในประเด็นนี้สังคมมีคำถามมากมายนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องของทางม้าลาย
เมื่อไหร่จะเป็นทางแห่งความปลอดภัย

ทำไมปล่อยให้ศพของคุณหมอกลายเป็นศพไร้ญาติอยู่ สามสี่ ชั่วโมง
เรื่องของการที่สิบตำรวจตรีถูกประกันตัวออกไปโดยไม่ต้อง เสียหลักทรัพย์อะไรเนี่ย
ปล่อยไปได้ยังไงหรือว่าช่วยตำรวจด้วยกัน
รถดูคติคันสีแดงเป็นรถที่ตำรวจเขายึดไว้เป็นรถในคดีหรือเปล่า
และสิบตำรวจตรีเอามาขี่หรือเปล่าสี่ประเด็น
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราโทรศัพท์ไปสอบถามพูดคุยกับพลตำรวจตรียิ่งยศ
เทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่พร้อมจะเปิดใจตอบคำถามกับไทยรัฐเหมือนกันนะ

บอกแบบนี้ครับประเด็นที่สังคมคาใจสงสัยก่อน
ทำไมหมอกระต่ายถึงเป็นศพปริศนาสองชั่วโมง
ถ้าไม่มีคนโทรตามให้ไปเข้าเวร
ก็คงไม่รู้ว่าหมอกระต่ายหายไปไหน

อันนี้คือเพื่อนร่วมงานเขาทวงถามไปถึงตำรวจ
โศกตำรวจระบุว่าตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุ

จริงก็สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าผู้ตายเป็นใครแล้วนะ
แต่เมื่อค้นหาในฐานข้อมูล
ไม่มีการระบุเบอร์โทรศัพท์ของญาติเอาไว้

เพราะโทรศัพท์ผู้ตายมีการล็อกเครื่องเอาไว้ด้วย

โทรมาหาตำรวจช่วงห้าโมงเย็น
ตำรวจจึงได้มีการร้องขอให้ช่วยประสานญาติให้หน่อย
เมื่อถามว่าแล้วทำไมตำรวจไม่ปลดล็อกมือถือผู้ตาย

บอกว่าขณะนั้นผู้ตายอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ตำรวจก็ไม่สามารถเข้าไปวุ่นวายขณะทำการ
อันนี้ได้ รักษาได้ นะฮะ รักษา ช่วยชีวิต

มาสแกนนิ้วลายนิ้วมือของผู้ตายจากตัวผู้ตาย
ตอนนี้ผู้ตายเนี่ย ตัวผู้ตายนะครับ
นอนรักษาตัวหรือขณะนั้น
ผมไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตแล้วหรือยังนะครับ
ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเราหลับแล้ว
ถ้าสแกนใบหน้าได้ ผมว่าระบบความปลอดภัยโทรศัพท์มันคงไม่มีนะครับ
ก็มันต้องอาศัยเรื่องม่านตาเรื่องอะไรประกอบด้วยในการสแกนใบหน้า
หรือว่าสแกนนิ้วมือก็ตามเนี่ยนะครับ
ตำรวจก็คงคงไม่ไม่ได้ไป ยุ่มย่ามกับเรื่องการรักษาพยาบาล
ในขณะหลังเกิดเหตุหรือว่าในขณะที่ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ

ขั้นตอนตอนนั้นเป็นขั้นตอนที่ตำรวจยังไม่สามารถที่จะปลดล็อกมือถือผู้ตายได้
เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนของถ้าไม่การรักษาก็การดูแลศพอะไรแบบนี้นะฮะ

ส่วนประเด็นนึงเนี่ยนะคะที่สังคมก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าทำไมล่ะ
โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัวเลยอะไรเลย

แล้วคนก็ไปเปรียบเทียบไงกับคุณป้าขายไข่
ที่ตอนนั้นขายเกินราคาแล้วทำไมต้องจ่ายแสนนึง

เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านโฆษกตำรวจก็บอกว่า
คือต้องบอกนะว่ากรณีของสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ย
ยังไม่ได้มีหมายจับยังไม่ได้มีอะไรเลย
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเขาไม่ได้หนีไปไหน

แล้วก็รับทราบข้อหาทันทีหลังจากที่เกิดเหตุ
คือจะบอกว่าไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนี
ใช่ค่ะแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งติดตามตัวได้

มันก็ระบุเอาไว้ตามกฎหมายมาตรา หนึ่งสามสี่ ตามปวิอาญา
เลยนะอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่โคศกชี้แจง
คำถามคือนี่ใช่รถของกลางที่ยึดมาแล้วก็เอามาขี่หรือเปล่า
ซึ่งท่านโฆษกบอกว่าจากการสอบถาม
รถนี้มีการซื้ออย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ใช่ค่ะส่วนเรื่องของการใหม่ไปต่อภาษีภาษีขาดอะไรตรงนี้
มันเป็นเรื่องพรบจราจรเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ซึ่งก็ต้องว่าไปตามผิดอีกทีนึง
ฟังโฆษกตำรวจอธิบายค่ะ
อยู่ดีๆเข้ามาปรากฏตัวไม่ไม่ใช่ในฐานะผู้ต้องหาไอ้ไม่
ไม่ใช่ในฐานะที่เราออกหมายจับ
ไม่ใช่ในฐานะที่เราไปตามจับเขาเอง
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการ ไม่ต้องควบคุมตัวได้
นะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อบังคับของกฎหมายนะครับ
ในการให้ความเป็นธรรมนะครับ ผม

หลังจากเกิดเหตุผู้ต้องหาปรากฏตัวทันทีทันใด

นะครับ ในทุกเรื่องที่เป็นความผิดแจ้งข้อกล่าวหาทันที
มันไม่มีความจำเป็นต้องมาต้องมาปิดบังซ่อนเล้น
หรือไม่มีความจำเป็นที่จะ มาช่วยเหลือกัน
ผมก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือกันแล้วจะเกิด ผลดีอะไรนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมอาจจะต้องเอ่อ
กลับไปดูข้อกฎหมายนิดหนึ่งนะครับ

ก็ไม่ได้เหมือนเข้าข้างใครหรือว่าถือว่าเป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันนะฮะ
แต่ทีนี้ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายในแต่ละข้อ
ใช่ค่ะอย่างเรื่องรถจักรยานยนต์ของกลาง
ก็ยืนยันนะคะว่ามีหลักฐานว่า

เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมราคาประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท

หลักฐานสำคัญในการซื้อขายยืนยันได้
ดังนั้นเรื่องรถไม่ใช่รถของกลางแน่นอน
ใช่นะฮะเรื่องนี้เขาบอกว่าพบตรได้กำชับให้ดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะฮะ
แล้วก็มีคำสั่งให้สร้างกฎเกณฑ์เข้มงวดมากขึ้นในกรณีที่ตำรวจเป็นผู้กระทำความผิดซิเองนะครับ
ส่วนเมื่อกี้เราเห็นทางข้ามซึ่งเป็นทางม้าลายนะ
นี่ยังเป็นคำถามของสังคมบอกว่าใครจะดูแลเรื่องนี้กันแน่
หน่วยงานไหนที่ดูแลเรื่องนี้หรือเข้มเรื่องกฎหมาย
หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าผู้ขับเอง จะต้องมีจิตสำนึกแล้ว
ว่าพอมาถึงทางม้าลายคุณต้องหยุด คุณต้องชะลอ
อันนี้นี่เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าเรานำเสนอข่าว
ข่าวเมืองนงเมืองนอกเนี่ยแค่สัตว์ข้ามทางม้าลาย
ทางผู้ใช้รถเขายังจอดให้สัตว์ข้ามเลยแล้วนี่คือคนอะ
ดูเมืองนอกนะบางทีนะคนข้ามอยู่ก็ข้ามเลย

ใช่ แต่บ้านเราโอ้โหดูแล้วดูอีกไม่มีใครจอดสักที
วัดใจกันระหว่างคนข้ามกับคนขับรถ
ใช่ค่ะ นะครับเป็นประเด็นใหญ่ที่สังคมมองอยู่นะฮะ